เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำเทปพิเศษวันนี้
เรามายำความสุขตลอดเวลาเปิดทำการให้ชมกันแบบจุใจ
และมีทำบุญตามสไตล์เกมรับจำนำ
จะสนุกขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ

นำ เกมรับจำ
เกมรับจำนำ
สวัสดี

บ สวัสดีปีใหม่ครับ
คุณแม่คุณพ่อที่น่ารักทุกคนครับ
ผมเอชยามิชัยรายงานตัวแล้วครับ
เบนซ์มาชิตามาแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
นี่ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่แบบนี้นะคุณพ่อคุณแม่นะครับ

เราก็จะยิ้มกันตลอดปีและตลอดไป
คือเราเจอกันมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม

ตอนนี้มามกราแล้วนะ ก็นั่นน่ะสิเรา
มาลำลึกกันหน่อยดีกว่าแต่ละเทปแต่ละเทปแต่ละผู้จำนำเนี่ยนะครับที่เข้ามาในรายการของเราเนี่ยแล้วส่งความสุขเสิร์ฟทางหน้าจอนี่ดีกว่า

เธอจะมาเต้นแบบเก็บกักไม่ได้

พอแล้วครับ เออ เพราะว่าผู้จำนำของเรามีเรื่องเยอะมาก

จะมีใครกันบ้างกับผู้จำนำที่มีเรื่องราวไม่ธรรมดา
ประเดิมผู้จำนำที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาคนแรก
ก็ต้องยกให้กับป้าเล็กจากจังหวัดเพชรบุรี
ที่เกิดปาฏิหาริย์ลูกตายแล้วฟื้น

ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ

โอ้ยหยุดหยุดหยุดอยู่เลยเอง

แล้วตอนนี้นะฟ้ามันจะมืดอยู่แล้ว

อ้าว ผมจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนกี่วัน

อะไร เอ็งจะแหกปากมาทำไมตั้งแต่ไกล
งาบพงาบจมกองเลือดอยู่ที่ถนนนะป้า
ออกจากบ้านไปไปโดนรถชน

จ้า หมายถึงนอนนิ่งนิ่งนิ่งเลยแปดเดือน ใช่ ตอนที่เขานอน

ค่ะ หลวงพ่อแลตกกลางคืนเขาก็ออกกันไปหมด

ฉันก็ค่อยย่องย่องย่องไปหาหลวงพ่อ

หลวงพ่อพ่อเนี่ย

ไม่รอดแต่ว่าฉันบอกพ่อหมอจะชักสายเขาอะ

ฉันก็ใส่บาททุกวันทุกวันให้เขากิน
ใส่ต้มรสหมูกับขนมเทียนใส่ไส้

เพราะอะไรคุณป้าถึงคิดว่าลูกชายคุณป้า

อุ้ย ยมพบาลอุ้มมึงไปเลย

แล้วเขาก็บอกว่าไปเข้าร่างที่โรงพยาบาลที่เขาอยู่

แล้วเขาว่างี้แล้วก็พาอุ้ยไปอีกพาไปไหน

เขาบอกว่าให้กินนมเทียนใส่ไส้กับต้มเลือดหมู
เชื่อไหมคนฉันคนจึงลุกมาเลย

ฉันเล่าด้วยชีวิตจริงของฉันเลย

เรื่องตายแล้วฟื้นนี่มันอาจจะธรรมดาไป
มาเจอเรื่องสามีพาเมียน้อยมายามเมียหลวงกันหน่อยเป็นไร
กับชื่อเรื่องว่า รักแท้คือเมียหลวง รักลวงคือเมียน้อย
สวัสดีค่ะ พอดีพี่ไก่เขาเมามากเลยอะค่ะ
หนูก็เลยมาส่งถึงห้องนอนเลยอะค่ะ
พี่ไก่วันหลังมาเล่นสนุกกันอีกนะคะ
ได้ค่ะ น้องน่ารักแบบเนี้ย ใครล่ะจะไม่อยากจะไปด้วย
พี่ชักจะติดใจน้องแล้วล่ะ

อยู่กับอะไรที่มันแก่ไปก่อนนะคะ

เครียดไหมตอนนั้นน่ะเขาเขาต้องทนอยู่กี่ปี

พอเขาเริ่มเป็นอบตอาจจะแปดปี
เขาแบบว่าไปสัมมนาบ่อยอย่างเงี้ยไปค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
แบบว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือเขาก็ไปด้วยไง
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะผู้หญิงเขาจะโทรมาเลยพี่หนูท้องกับ
พี่ไก่นะเฮ้ยเขาบอกอย่างนี้เลย ผลสรุปออกมาเออไม่ไม่ได้ท้อง ตายแล้ว อืม

แต่ละ
วันดีคืนดีครับไก่เดินเข้ามา มาพร้อมกับเลือด
คือเขาก็ไปหากิ๊กเขาแหละตีสี่มาประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
กลับมาถึงบ้านเกือบเจ็ดโมงเช้าคือมาแล้วแบบว่าเลือดที่เต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยนะ
มันเขี้ยวเมียน้อยแทนพี่นิดก็จริง ๆ เลยเนาะ เริ่มดูเดือนแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอย่างนั้น

ของพี่ต้อยและพี่สอน
ใน คู่จิ้น ฟินสลับคู่
วไปชมกันเลย
ชื่อต้อยเป็นเมียของซ่อนครับ
ฉันเป็นโสดเป็นผัวของต้อยจ้า
และจริงๆคุณสองคนก็คือเพื่อนกันมาก่อน

แสดงว่าทั้งคู่คือเข็ดในความรักของตัวเอง
ใช่อยากจะสร้างครอบครัวด้วย
ลางวันผมเป็นเมียเขาเป็นผัวกลางคืนผมเป็น
ผัวเขาเป็นเมีย รู้ว่า

งานหนักฉันทำเองงานเบาให้เขาทำ

ก็ทำขนมให้ผัวไปขาย

นี่เลยไม่ต้องไป เออ ถึงถึง
เห็นเด็กหนุ่มมาซื้อขนมไม่ได้เลย
สมมติเป็นลูกค้า ฮะ มาซื้อละมา
สิบบาท เอาผู้หญิงมาอุ้ยถั่วดำ
ทำไมถั่วมันเล็กจังเลยพี่ขาถ้าอันนั้นนะคะ
จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไป นี่ นี่

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะเบ้น ผู้จำนำที่มาในรายการเราอะ ค่ะ

คือเราอะน่าจะไปทำเขาไว้เยอะ

ว่าผู้จำนำเขามาน่ะพี่โดนไปหลายดอกมากเลยนะ
พี่เนี่ยถ้าเป็นธนูยิงเข้ามานะ

เอาว่าไม่ได้บางคนอาจจะจำไม่ได้ใช่ไหม เออ

รวมผู้จำนำปากแจ๋วของเราไปดูสิคะว่ามีใครกันบ้าง
ไป มาครับมา มา
มัดรวมความสนุกไปกับผู้จำนำปากแจ๋ว
ที่ทำเอาพิธีกรของเราเหมือนกับได้ขึ้นสังเวียน

อ้าว แล้วจะมีใครกันบ้าง
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ

เออ

ปี สิบเอ็ด ปี ไปเจอกันยังไงก่อนเอาสิบเอ็ด ปี

ตอนนั้นยังสวยอยู่หุ่นยังได้กลมเป็นโอ่งงี้ไหม
ขึ้นเวทีใส่ชุดลำวงฉันมันขาวพ่องไง

น่ากำลังอุ้มแหละ

แล้วมันน่ะหน้าเหมือนว่าตอยังได้เคาะดินออก
เดี๋ยวนะชอบเขาได้ยังไงอะโอ้ เขา

เสียวไปเสียวมาเสียวไปเสียวมา ไม่ใช่เที่ยวไปเที่ยวมา ที่บ้านเขาเราว่าไงบ้างคะบ้านเขา เอ้าอ๋อบ้านเขาชอบเรา บ้านเขามาขอ ใช่เขา
ชอบเราเมืองก็ว่าเราทำมาหากิน ใช่แล้วเมืองก็ว่า อ่าแล้วเราก็กำลาบลูกเขาอยู่
ตอนแรกเขาไปติดแม่ค้าหมูนี่ฉันตามไปเจอเขา

ผู้หญิงนั่งมาผู้ชายเขากอดขออีกมือก็ดูดก็ดูดน้ำ

ไอ้นั่นนะหลอดหลุดปากแล้วตัวมันดำๆนั่นน่ะมันเคี้ยว นี่ผมนั่งอย่างนี้ใช่ไหม อะฉันก็หยุดมองอุ้ย หลอดหลุดสิ
หลุดสิเออ แล้วแล้วฉันก็มองอย่างเงี้ย ฉันก็เดินไปงี้ฉันไม่แสดง ไปเลย

ฉันก็ไปดักมันที่บ้านอ๋อขับรถตามมานะ จอดปั๊บ จอด
นิพนธ์ชูสง่าหรือไอ้หำนี่แหละค่ะ
กระเทยแบบนี้เป็นชื่อไอ้หำเนี่ยรับไม่ได้
ทุกวันนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อว่า อี เอ็ม อี เอ็ม นี่แหละ

เขาคงจะบอกนี่ลูกสาวหรือลูกชายวะ
เราเชิญดีกว่านะคะ คุณแม่คุณแอมมาเลย สวัสดีคุณแม่

ตายแล้ว มารายการนี้มีเมียแล้วเหรอ
จะมีเมียเด็กไม่ว่าแล้ว ดูคุณลูกแซ่บ

เลยใช่ไหมคะคุณแม่ แม่แซ่บกว่าลูกค่ะ

ผักบุ้งผักบุ้งนี่เด็ดเองอะสิ

ทีแกก็อาจจะว่างไงข้างบ้านอะไรอย่างนี้มีผักบุ้งผัก

แล้วก็มีพริกแกงด้วยพริกแกงอะไรบ้างเนี่ย
แกงแดง แหม่กูผิด นี่ไม่ใช่แกงแดงแกงส้ม
เดี๋ยวฉันจะบอกพวกแกนะทีมงาน ทีหลังแกต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ฉันให้หมดนะ ฉันผิดมากเลยนะ เหมือนฉันไม่
รู้อะไรเลยอะแล้วขึ้นอะไรมาก็ผิดไปหมดเลย ป้า
งได้ ข้อที่หนึ่งแมว ข้อที่สอง แรด แล้วแต่เกิดมายังเคยรู้จักแรดเป็นยังไงไหมเลย นี่ไงยืนอยู่ตรงนี้นี่
ลงมาหลังบ้าน เขาจะมีคนเลี้ยงแมวเนี่ย
พูดทีละคน

เทวดาฟ้อนรำคือตราประจำจังหวัดอะไร
ข้อที่หนึ่งบุรีรำ
ข้อที่สองลำพูน
แต่ว่าลำผูนมันใช้หลอหลิงนะ
เออ ใช่

แน่นะ พี่เอเป็นอะไร โอ้โหดูดูดูโอ้โห ฝากเมียข้าด้วย พี่
โดนไปหลายดอกมากเลยเบส แกเห็นหรือยัง อย่านะ ผมรู้นะว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นั่งหัวเราะหัวหัวเราะผมนะฮะอย่านะ อย่ามาทำอย่างนี้กับผม หนักไหม

หลายคนมากเลยนะแต่มันมีความน่ารักอยู่ในนั้นนะ

ลิ้นจี่ลูกเดียวเปรี้ยวทั้งเพชรเนี่ย
เออ

ดังนี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะไปจันทบุรี
ฉันจะไปเจอแกเดี๋ยวก่อนนะนางเจ๊แอม

ยังทำให้ฉันคอแห้งอยู่ถึงทุกวันนี้

ที่เขากล้าเล่นกับเราเขากล้าแสดงกับเรา

เพราะว่าเขารักพวกเรา

จริงเขาคิดว่าเราคือคนในครอบครัวของเขา
มันมีความสนิทสนมกันไปโดยปริยายฮะ

เราก็ไหว้ขอโทษขอโพยเขาเหมือนกัน
มันเป็นความรักความผูกพันในช่วงเวลาสั้น
ที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้ อะ
นอกจากเรื่องราวของปากแจ๋ว

เขาเรียกว่าเป็น moment ที่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำ
แล้วก็มาทำในรายการเวทีแห่งนี้นะครับ

รวมภาพความประทับใจของผู้จำนำกันค่ะ
และเรื่องราวสุดประทับใจคนแรก

จนคนดูเนี่ยหวานขึ้นตากันไปเลยล่ะ
สาวที่นั่งอยู่ข้างๆ คือ
ดีตที่รักและปัจจุบันครับผม
ม

จะให้เขามาลำบากกับเรามันก็ไม่ดีเนอะไม่ถูก

ผมก็เห็นดีด้วยนะว่าเออเขาไปอยู่กับข้าราชการ
เขาจะได้มั่งมีสีสุขจะได้ไม่มีทุกข์มีรอดเนาะใช่

สี่สิบปีนะ

ใน เฟซบุ๊ก เขาก็ลงมาว่า
อยู่คนเดียว ไม่มีที่ปรึกษา อืม
ขาดคนดูแล ไม่อ๋อ

ตอบไปอย่างนั้นแล้วฝ่ายหญิงตอบมาว่าไง

แม้ฟ้าสถานดินสะเทือนถล่มทลาย

ก็ไม่มีสิ่งใดมาทำลายความรักที่มีต่อนิดได้

ไม่มีวันหยุดราชการไม่มีเสาร์อาทิตย์

ทางท้องฟ้าและประชาชนทั้งประเทศ

ที่สุดของที่สุดก็ต้องคนนี้เลย

ที่ได้รับกีต้าจากพี่ตูนบอดี้แลม

เราไปย้อนความประทับใจกันเลยครับ

แล้วคุณมีกำลังใจเหลือเกิน พี่ตูนครับผม โอ้ยเพลงแรกเลยที่ชอบเพลงพี่ตูน แสงสุดท้ายพี่ หลายคนเลยนะที่ชอบเพลงเพลงนี้นะแสงสุดท้ายของพี่ตูนนะครับ ฟังแล้วมันได้กำลังใจเนอะ แสง เรามีกำลังใจมาให้ด้วยนะ ใช่
ไปดูไหม ไปดูพี่ ถ้างั้นไปดูพร้อมๆ
กันเลยครับ สวัสดีครับพี่สมศรีครับผมตูนครับ ก็ได้รู้เรื่องราวของพี่สมศรีนะครับ

ในเวลาที่พี่ลมศิลป์เหนื่อยหรือท้อเนี่ย
ผมเองแล้วก็พี่ๆทุกคนในวงก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ที่ที่เพลงของพวกเราเนี่ยได้ไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มกำลังใจให้พี่สมศรีนะครับ
แล้ววันนี้ผมมี สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะมอบให้พี่สมศรีนะครับ
เป็นตัวแทนกำลังใจจากจากผมเล็กๆน้อยๆครับ

ที่ ผมใช้แต่งเพลงที่บ้านเล่นที่บ้าน
ก็อยากจะมอบส่งต่อให้พี่สมศีลได้ไปใช้เล่นเพื่อความ สุข
เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับ คุณแม่
หรือว่าคนรอบข้างพี่สมศรีได้นะครับ
ก็ให้ทีมงานส่งต่อไปให้พี่สมศรีนะครับผม

แกก็น้ำตาแตกไปหลายคนเหมือนกันนะ
มันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าไม่ได้หาดูได้ง่ายๆ
แล้วบางคนทั้งชีวิตไม่เคยได้ทำเลยนะพี่

เล่นเอาแบบว่าเรารับรู้ถึงความรู้สึกภรรยาของเขาได้ใช่ป่ะ
ที่เขาได้ยินคำนี้จากผัว

ผู้จำนำของเรามีความสามารถเยอะมาก

เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาให้ดูเลย

เพราะว่าช่วงหน้ายังมีความสนุกรอคุณอยู่นะครับ
ในเกมรับจำนำ อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ ถนอมความรัก
พี่เอาไว้ถนอมดวงใจอย่าให้บอบช้ำโปรดจงเชื่อใจรับปากเธอไว้ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าค่ำ
ย้ำเตือนประจำทุกทุกนาที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย

เราอยากจะช่วยเขาจะตาย

เอาหมุนเอาหมุน ไปนู่นไปนู่น เฮ้ย

เสียแรงที่ผมเอาเสียงผมเนี่ยไปอยู่ในคุณตั้งนาน
เกมรับจำนำ

ที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันดีดีสี่สี่

ขึ้นก่อน วันนี้มันเป็นเทปพิเศษจริงๆ

เด้งที่หนึ่งก็คือเอาของมาจำนำกับเรา
ก็ได้ราคาจำนำที่พิเศษสุดๆเลย

ได้เพิ่มเป็นสองเท่าคุณคะจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น บาท โอ้โห นี่ นี่ เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่ารายการของเรามาทั้งทีมีแต่ได้กับได้นะครับ ของที่ไม่มีมูลค่ายอด
สำหรับใครแต่มีคุณค่าทางใจสำหรับเราครับ
ใครที่มีของอะไรก็เอามาจำนำกับเราได้ครับ เราบอกเลยว่าที่นี่ราคาดีดีแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยด้วยค่ะ เสี่ยเอและซอเบนนะครับแจกกันไป จ๋า พี่เอพี่ เอจำได้ไหมว่าของจำนำแต่ละอย่างที่เอามามันมีอะไรบ้าง

รวบรวมมาให้ดู ของจำนำสุดแปลกกับราคาสุดปังของเราจะมีอะไรกันบ้างไปชมค่ะ มาเปิดบัญชีส่องโกดังกัน มา มาดูกันว่า
ผู้จำนำที่มาในรายการของเรามีใครเอาอะไรแปลกๆ แล้วได้รับราคาสุดปังกลับไปกันบ้าง มาชมพร้อมๆกันเลยครับ ของที่นำ
เพราะพี่ต้องใช้สากอันนี้ ใช้ทำอะไรคะ
ส้มตำ สากนี้เจ้าได้แต่ใดมา

แล้วก็ตำตำตำเสร็จปุ๊บกดเก็บของกลับบ้าน
เอ๊ะทำไมล้างแล้วทำไมสากนี่มันยังแบบดูฉ่ำๆอยู่
ฉ่ำๆล้างทำไมไม่แห้ง ก็เลยอุปโลกไปเองว่า

แน่ มันเห็นจริงๆเลยใช่ไหมคุณ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะฮะ
ลูกค้าไม่มีราคาได้พันกว่าบาทแต่ลงทุนไปห้าพัน
ก็เลยเอาสากอันนี้มาวางบนพานโต๊ะที่เรานั่งอยู่

ขายได้สองเท่าสามเท่าของเงินที่ลงทุนไป

เพราะกระเทยไม่เคยกลัวเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว

ราคาจำนำในวันนี้ที่เจ๊แอมจะได้คือ

ครีมอันเนี้ยมันมีความสำคัญกับพี่ยังไงบ้าง
ทีมวันนี้ทำให้พี่ประมวลมีเงินล้าน

แล้วไอ้ที่ตัดนี่ยังตัดได้จริงหรือเปล่าคะ?

อันนี้เราก็ทำให้ดูว่ามันมันตัดได้จริงๆเนาะ
ถ้าเราไม่ได้มาที่นี่เราไปโรงจำนำทั่วไป

ราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่

มาเวลาเราย้ายบ้านไปไหนนะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปี

วันนี้คิดว่าถ้าเอามาจำนำกับเรา

จอด้วงมีราคาจำนำอยู่ที่
นอกจากนี้ครับยังมีผู้จำนำอีกหลายท่านนะครับ
ที่กลับบ้านไปแบบยิ้มแย้มแก้มปริ
กับราคาจำนำที่บอกเลยครับว่า

สื้อที่สามีซื้อให้ในวันเกิดค่ะ

ผม นี่ นี่ เป็นยังไงล่ะคุณ
แค่ได้ราคาจำนำรายการเรานี่มันก็แบบ

บางทีแบบร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
งี้มาในรายการเราหลายพันนะ

หนูเห็นป่ะว่าเขาสามารถกลับไปตั้งตัวได้
ไปมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวเขาได้อีกอะ

ยิ้มเนี่ยหูปากจะฉีกถึงหูกันเลยอะ อ๋อ
จากที่เราจะได้เงินจำนำไปแล้วนะพี่เอ

เราเล่นเกมก็ได้เงินเป็น double นะพี่เอ

ไม่ยากเราอยากจะช่วยเขาจะตาย
เราก็พยายามหาเกมมาให้เข้ากับทักษะของเขา

พี่ไม่เคยลองเล่นหรอกแต่พี่เห็นแล้วว่าพี่ทำได้
พี่เอเล่นดีกว่าเดี๋ยวหนูให้ให้ทีมงานอะ
เบนเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เขาจับ

เอาจริงดิเกมนี้ชื่อว่าเอวหวานสะบัดแผ่น

จับของ ทีมงานช่วยจับของด้วย เอาพี่เอเริ่ม

เอาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเร็วเอาเร็วพี่เร็วเร็ว

อยู่กับที่เลย เอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดแป๊บเดียว

เขาบอกว่าให้เอาจากตรงนี้ไปตรงนู้น
ไม่ใช่จากตรงนี้มาตรงนี้แล้วกลับมาตรงนี้

เอาหมุนเอาหมุน เดี๋ยวก่อน เอาคุณกลับมาแล้วไปโน่นไปโน่น โอ้ย
พี่เอ

ลุกขึ้นลุกขึ้น

สู้ๆต่อแล้วเอาต่อ สู้สู้สู้ อย่าใส่มือดิ

เสียแรงที่ผมเอาเสียงผมเนี่ยไปอยู่ในคุณตั้งนาน
เดี๋ยวใครคิดเกมนี้ใครคิด
เบียร์ นี่ ตัวนี้มาเล่น คน นี้เป็นคนคิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ว่าคนคิดมันทำได้หรือเปล่า

เอามาลงนะอะอะอะเฮ้ยสุดยอดมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสุดยอด อีกนิดเดียว
งั้นงี้เลยนะพี่ขอยืมเอวมึงหน่อยได้ไหมวันนี้

ไปดูเขาดีกว่าเราอุตส่าห์รวบรวมมานี่นะ
ว่าเขาจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะกับเกมตั๋วจำนำโชค
ไปดูเลย พอแล้ว

หมุนแม่หมุนหมุนแม่หมุน หมุนอีกทางนึง

ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โดนไม่โดน ไม่ปา

ดูมึงแหละ
นิดเดียว

มาทางนี้
เร็ว
เริ่มครับ
เด้งสิเด้ง
มันไม่มาเร็วเร็ว เออ
ทางนี้ก่อนก็ได้ไป

สู้สู้สู้สู้เออ ไป
เออแรงๆเลย เอาแรงๆ

โอ้ยใจเย็น
หยุดเวลา เริ่มครับ
เอาเลยเอาถอยไปถอยไป เออไปไป ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว โอเค ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้ลูกมามามามา ได้อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ ถึงแล้ว
มากเลยนะแต่ละเกมเนาะ สนุกคือได้ได้ส

สักครู่เดียวค่ะ เรา

มาเลยเหรอ

ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะเอาเงินจำนำของเราสองคนน่ะ

แล้วกติกาของการทำบุญล่ะจ๊ะน้องเบ้นจ๋า
เราสองคนเนี่ยต้องเอาของมาจำนำ

แล้วก็ให้มหาชนเขาตีราคาให้เรา

แต่ว่ามหาชน เขาไม่รู้สิ เขาจะรู้

เพิ่มราคาให้เออรักคุณรักพี่เอให้

ก็จะให้ราคาจำนำแบบพิเศษสุดๆ

และของจำนำที่คุณเบนและพี่เอนำมาจำนำในวันนี้นะครับ

มีแอบหยิกหลัง
คุณเบนครับนำกระบองเพชรของคุณมิกมาจำนำ
ส่วนพี่เอ๋เอาไม้เท้าของแม่มาจำนำ

พวกเธอ

คะ ของเรา

ของเขาหายไปอะแล้วของรักของห่วงของเขาเชียวนะ

ถ้าอันไหนที่เป็นที่ถูกอกถูกใจเขานะ

แกแกหยิบที่จะไปหยิบของเขามาโดยที่เจ้าของเขาไม่อนุญาต
แกนี่เป็นคนใช้ไม่ได้

เราก็ไปบอกแม่มาแล้วนะขอมาทำบุญ
ไม่ได้บอกก็หยิบมาเลยเหอะไม่ได้บอกก็หยิบมาเลยเหอะ เบ๊กก็อย่าพูด สวัสดีคนดี เมื่อกี้เพิ่งว่าฉันอยู่หยกหยกอันนี้ก็
ไม่บอกเหรอ เออ บอกไม่ได้สินาง ห่วงเพราะว่าเวลาที่จะไปไหนมาไหนนะพี่เห็นแล้วล่ะแกก็จะมี

ไม้เท้าที่บ้านป้าก็มี
ป้าให้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ

แล้วอะพี่ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทแล้ว

เอาไปเลย ร้อยสี่ บาทก็แล้วกั
น โอ๊ย มันเป็นยังไงเล่าสิความรู้สึกตอนนี้

อีกสี่บาทเนี่ยพี่ขอเอาไว้อมเล่นได้ไหม

คือเขาเห็นของปุ๊บเขาก็ตีราคา

ราคามหาชนของไม้เท้าพี่เอนะ

น้ำตามันจะไหล
ได้เยอะกว่าตอนคนนั้นบาทหนึ่งพี่ก็ภูมิใจแล้ว
๑๐๔บาทค่ะอ่ะ๑๐๔บาท
แต่อย่าเพิ่งฉันก็ต้องการที่จะรู้เหมือนกัน

เธอจะได้ราคามหาชนเท่าไหร่

ก็สำหรับต้นนี้นะครับที่นำมาจำนำเป็น
หรือว่ายิมโนด่างพันธุ์ผสมที่ในบ้านเรานิยมเล่นกันนี่เองนะครับ

กระบองเพชรต้นนี้สวยกระถางก็สวยห้าร้อยเอาไปเลย
ต้นกระบองเพชรมีลายสวยดีแม่ให้เลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ยอดสีหายไปหนึ่งภูผมให้ไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นไม้เมล็ด
คิดว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์จิมโนคาไลเซียม
น่าจะเป็นมิฮาโนวิชิไอคูณกับ แอล บี

ซึ่งสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะสวย

ทรงก็ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พินให้เลยค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท

แล้วเมื่อกี้มีมีเจ๊นั่นน่ะให้เท่าไหร่สาม ร้อย สามร้อยเก้าเก้า
พี่อย่าไปตีเขา ทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูอะเคยเป็นเหมือนพี่เขานั่นแหละ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
โอ้โหแต่แม่คุณกับพ่อคุณสองคนนั้นเห็นไหม
ภาษาเขามาโอ้ย แอล บี ที ที นู่นนี่

เออ ราคามหาชนอยู่ที่

บาทครับ โอ๊ยน้ำตาจะไหล
แกกับฉันกลับเข้าบ้านไม่ได้แน่ๆเบน

ราคามหาชนของเราสองคนนะคะ รวมกันเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท

ปกติอะค่ะ เราให้ราคาจำนำคนอื่นเขาเยอะจัง
พอเราทำบุญเราทำพันเก้ามันมันช้ำใจนะคะพี่
บอกเลยว่าราคามหาชนจะมาถูกเทอร์อย่างนี้ไม่ได้หรอก
งั้นเราไปดูกันนะคะว่าราคาจำนำสำหรับการทำบุญปีใหม่
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
มาครับนี่พี่เบ้นถึงเวลาที่เราจะต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้ว
ไม้เท้าแม่กระบองเพชรผัวนะครับรวมกันแล้ว
ว่าจะได้เงินจำนำจากทางรายการวันนี้เท่าไร
มา อยู่ที่ ราคาจำนำสำหรับการทำบุญปีใหม่

เมื่อกี้เราได้มหาชนมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท เออ

เยอะๆได้ไหมอะ
สองหมื่นบาท
เงินจำนำที่เราจะไปทำบุญสำหรับปีใหม่เนี่ยนะ
เราจะไปมอบให้กับมูลนิธิสายทานสุขใจค่ะ
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ดูแลคนชราผู้ยากไร้นั่นเอง
ทางทีมงานรายการเกมรับจำนำ
ได้นำเงินทำบุญและของกินของใช้ที่จำเป็น
รวมมูลค่า สองหมื่น บาท
ไปมอบให้มูลนิธิสายทานสุขใจ
เพื่อไปช่วยเหลือคนชรายากไร้ รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงครับ

ทีมงานทุกๆคนได้ลงพื้นที่ไปหาคุณตาคุณยายกันถึงบ้านเลยครับ

ส่งไปถึงชาวจำนำทุกๆท่าน
รวมถึงแฟนๆรายการเกมรับจำนำทุกๆคนเลยนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณไทยรัฐทีวีครับรายการเกมรับจำนำครับ
วันนี้เขาเอาข้าวเอาไข่มาให้เต็มเลยครับ

รู้สึกดีใจจ้ะขอบพระคุณมากที่มาเยี่ยมจ้ะ
แต่ไม่รู้จะพูดไงขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะจ๊ะ
แต่คุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการเราอยู่นะครับ
ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลนี้
โมทนาสาธุผ่านหน้าจอของเราได้เลยนะครับ
และขอให้อนิสงผลบุญนี้นะครับ
ถึงแก่ทุกครอบครัวทุกตัวคนเลยนะครับ

สมความมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยครับ

เกมรับจำนำของเรานะครับยังเปิดทำการอยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็น
เปิดมาเลยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เต็มอิ่มกับรอยยิ้มและความสุขของชาวเกมรับจำนำกันแล้ว
ความสนุกแบบนี้ยังมีเพิ่มไปอีกแบบทวีคูณ ตลอดปีเถาะนี้อย่างแน่นอน
อย่าพลาดล่ะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีปีใหม่ครับ เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ